คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องนี้เลยนะคะ
โอ้เห็นใจมากคุณลุงขายไอติม
ขายไอติมซึ่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์แล้วมันก็จะมีกล่องไอติมอยู่ท้ายรถ
ไปเรื่อยตลอดทางเวลาใครมามีลูกค้าเขาก็จะโบกกันว่าหน้าบ้าน

ขายแบบนี้มา ยี่สิบ กว่าปีปรากฏว่า
มีไปเจอลูกค้าทำทีเป็นลูกค้าโบกไอติมปุ๊บ
หลังจากนั้นชิงรถมอเตอร์ไซค์หนีเลยค่ะ

ขโมยรถไอติมของลุงไปอะครับ ตรง เอ่อเส้นวัดพิชิตอะครับคลองสิบสองอะครับ เส้น ขโมยรถไอติม รถรถเวฟครับ ทะเบียน แปดกไก่นอนเนนครับ กรุงเทพมหานคร สองเก้าเก้าสาม ครับ บอกพิกัดชัด ทะเบียนชัดมาก
ใช่คือความพลเมืองดีเนี่ยชื่นชมจริงนะคะ
ขับรถผ่านมาตรงจุดนั้น
แล้วพยายามถ่ายคลิปตลอดทางไว้เป็นหลักฐาน
ในขณะเดียวกันก็เอาโทรศัพท์โทรบอกหนึ่งเก้าหนึ่งว่า
มีคนขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของลุงขายไอติม
ตัวเขาเองพยายามขับไปจนถึงที่สุด
เห็นป้ายทะเบียนรถเห็นรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย

อยู่ที่คลองสิบสามถนนรังสิตนครนายกนะคะ
ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
คนร้ายเนี่ยขี่รถขึ้นสะพานข้ามคลองที่คลองสิบสอง

สรุปตำรวจตามจับตัวไม่ได้
แต่ตำรวจสพธัญบุรีพอรับแจ้งเหตุ

แต่อย่างที่บอกว่าเขาหนีไปได้

คุณรู้ไหมว่าเจ้าหน้าที่ไปเจออะไร เจออะไรครับ?
เจอไอ้ตัวกล่องไอติมที่คุณเห็นอยู่ท้ายรถ
เอาไปโยนวางทิ้งเอาไว้ข้างทางค่ะ
เดี๋ยวลองดูมีกล่องไอติมอยู่แบบนี้
คือเจ้าคนร้ายคงคิดแล้วแหละมันคงเป็นภาระ
ก็เลยคงจะหาจังหวะจอด
ไอ้กล่องไอติมนี้แล้วเอาไปทิ้งไว้

จุดที่ไปเจอตู้แช่ไอติมถูกทิ้งไว้
ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็พยายามติดตามรถคันนี้
เพราะรู้แล้วไงว่ารถคันที่หายไปสีอะไรทะเบียนอะไร
อย่างที่บอกว่าคนที่เป็นเจ้าของรถคือลุงขายไอติม

ชื่อคุณลุงสำรวยมูลเสนาค่ะเป็นชาวจังหวัดกาลสิน

ลุงสำรวยบอกโอ้ผมมาเช่าบ้านย่านคลองสิบเอ็ดอำเภอธัญบุรีเนี่ย
ผมขี่รถตระเวนขายไอติมในพื้นที่นี้มานานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว

คนร้ายทำทีเป็นลูกค้ามาโบกเรียกซื้อไอติม
ปรากฏเขามาประชิดตัวผมด้านหลัง
แล้วลักษณะเหมือนมีอาวุธบางอย่างมาจี้เอวผม
แล้วยังบอกผมด้วยว่าถอยออกไปถ้าไม่อยากตาย

แล้วคนร้ายก็ขี่รถหลบหนีไปค่ะเอารถไปด้วยคุณ

แต่คุณลุงสำรวยบอกว่าใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์
มีเงินของเขาอีกสองหมื่น
บาทค่ะ น่าจะใช่ครับเพราะรู้
พอดีผมก็ขี่รถขายของตามข้างทางมาเรื่อย
พอดีคนร้ายผมไม่รู้ว่าคนร้ายหรอก
มาโบกรถซื้อไอติม
ทีนี้สั่งไอติมไอติมสองแท่ง
ผมเลยลงมาลงมาเสียบไม้ไอติมให้เขา

บอกผมเลยจี้ข้างผมเลย
ให้ผมถอยออกไปถ้าไม่ตายไม่อยากตายอย่างเงี้ย
แต่รูปภัณฑ์สันธารคนร้ายชัดเจนขนาดนี้
ขอให้ตำรวจตามจับตัวให้ได้นะคะ
ไม่ควรปล่อยให้เล็ดรอดไปได้เลย
เพราะโอ้โหนี่คืออุกอาจมากทำแบบนี้ได้ยังไง
คนทำมาหากินเนอะอืม ตอนนี้ครับมันกำลังขับ